ความเชื่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคือที่จังหวัดพยาวมีหญิงสาวคนนึงนะคะ
เขาไปพบศพอยู่ในลำน้ำแต่ก่อนที่จะพบอะเขาบอกว่า
ผีมาบอกเขาว่าเขาอะตายแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะคุณ อืม
เรื่องนี้ขนลุกเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูกันว่าหญิงสาวคนนี้เขาเจอกับเหตุการณ์อะไรมา
จุดเกิดเหตุนะคะเป็นบริเวณลำน้ำหลงหน้าชมรมผู้สูงอายุ
บ้านเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับกู้ภัยเชียงคำนะคะ
นำเรือท้องแบนไปนำศพที่ลอยอืดขึ้นมาจากการตรวจสอบพบเพียงแผลที่บริเวณคิ้วเท่านั้นนะคะ
ใช่สันนิษฐานว่าเกิดจากการกระแทกกับของแข็งค่ะ
ญาติก็เข้ายืนยันตัวตนว่าผู้ตายเนี่ยคือนายศรีทนหอมนานอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ตายญาติเขาบอกว่าผู้ตายเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ
ทานยาไม่เคยขาดเลยนะคะปกติมักจะเดินเที่ยวในระแวกหมู่บ้านตั้งแต่เช้าจนเย็น
แล้วก็กลับบ้านในช่วงดึกดึกเป็นประจำอยู่แล้ว ครั้งสุดท้ายที่ผู้ตายออกจากบ้าน
ก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นไม่กลับเข้าบ้านอีกเลย
ทางบ้านก็ออกตามหากันนะคะแต่ไม่พบสักทีจนเมื่อวานนี้มีคนแจ้งว่าพบศพจมน้ำ
ก็เลยมาตรวจสอบดูปรากฏว่าใช่จริงด้วย ผู้ที่พบศพนะคะเป็นผู้หญิง
ชื่อว่านางสาวทัศนัยหมื่นวันเธอพบศพเป็นคนแรกแล้วเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
กับน้าสาวเนี่ยนะขี่รถค่ะขี่รถมาทำธุระแถวบ้านเชียงบาน
แล้วก็จอดรถเอาไว้ข้างสาลาที่พักข้างลำน้ำหลงนี่แหละขณะที่เธอจอดรถไว้ปั๊บเนี่ยนะ
เออ เขาเห็นชายใส่เสื้อแขนยาวกำลังมองมาทางเขาอะค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นชายคนนี้ก็นั่งลงไปหลังพงหญ้า
เธอก็เลยมองตามชายคนนั้นไปพอมองตามไปอ้าวมองไม่เห็น
หายวับหายลับไปทันทีเลยครับเธอก็เลยคิดว่าอ๋อ
สงสัยน่าจะเป็นคนที่มาตกปลา แต่เธอก็เอ๊ะลองมองดูดีดีสิ
ชายคนนั้นอยู่ไหนมองดูดีอีกครั้งพบว่าบริเวณริมฝั่งค่ะ
มีรูปร่างแบบเนี้ย คล้ายกับคนนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ อ๋ออืม
แต่เธอเนี่ยเธอบอกว่าไม่แน่ใจก็เลยรีบไปเรียกชาวบ้านในระแวกนั้นอะ
เข้ามาช่วยดูกันหน่อย ปรากฏว่านี่แหละค่ะเป็นศพค่ะ ครับ
ที่เธอพบอยู่นะคะตัวเธอกับน้าสาวโอ้โห ขนลุกสู้เลยอะ
แล้วยกมือเลยนะยกมือไหว้ท่วมหัวเลยโอ้ตายแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณมาบอกให้รู้ว่าเขาเสียชีวิต
จะได้ไปแจ้งกับทางญาติพี่น้องที่กำลังตามหาอยู่จนในที่สุดก็พบศพแบบนี้นะคะ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปอืม
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ใช่ เรื่องผีที่เป็นเรื่องเล่านะครับ